ตามอีกกรณีหนึ่งครับเมื่อวานนี้ก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ
เรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งวัยยี่สิบห้าปีที่ชื่อว่าเป๋า
หลังจากนั้นเป๋าก็เล่าเรื่องราวต่างนานา
กับเนยแนนแบงค์และปลา

เขาก็เนื้อความตามท้องเรื่องเนี่ยเอาแบบฉบับย่อ
ก็คือคืนนึงเป๋าก็ไปเที่ยวสถานบันเทิง
ไปเจอเนยซึ่งเป็นเน็ตไอดอล
เป็นอดีตแฟนสาวของเก่งลายพราง
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ตอนนี้อยู่ในคุก
เนยก็ชวนเป๋าไปต่อที่คอนโด
อันนี้เก่งลายพรางอันนี้คือเนยนะ

ทีแรกเขาขยันขยอก็ทีแรกไม่ค่อยอยากจะไป

แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาซึ่งในนั้นมีแบงค์อยู่ด้วย
ซึ่งแบงค์เป็นแฟนใหม่ของแนน

เป๋าก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีเพราะว่าแผลคือเยอะเลยนะ
แต่เป๋าเขาบอกว่าสงสัยเนย

ว่าเป็นนกต่อไปให้กลุ่มวัยรุ่นมาทำร้ายเขาหรือเปล่า
เพราะว่าพยายามจะขยันขยอชวนไปดื่มเหล้าต่อที่คอนโดให้ได้
แล้วก็เหมือนกับชี้เป้าว่าอยู่คอนโดนี้นะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้มาทำร้ายเขาอะไรแบบนี้
โดนฟันเข้าไปเนี่ยที่ศีรษะตามร่างกาย
เพราะว่ากลุ่มของในแบงค์ที่มาทำร้ายเขาเนี่ย
เป็นแฟนใหม่ของแนนแฟนเก่าของเป๋า
ซึ่งเป๋าบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งไปทักแนนในเฟซบุ๊ก
เป็นไงสบายดีไหมไม่เจอทั้งนานคิดถึงจังเลยอะไรประมาณอย่างนี้
ก็เลยทะเลาะกับแบงค์ทางสังคมออนไลน์มาก่อนแล้วรอบหนึ่ง
แต่เนยอะ เมื่อวานนี้หลังจากที่เป๋าไปแจ้งความไว้ที่สอนอบังเขน
ท้องที่เกิดเหตุเมื่อวานเนยก็ไปหาตำรวจ
เอาหลักฐานทางโทรศัพท์คลิปส่งคลิปเสียงอะไรไปบอกว่า
เนยไม่ได้เป็นคนชวนเป๋ามา แถมยังพาเป๋ามาส่งโรงพยาบาลด้วยซ้ำ
คนที่ชวนมาชื่อว่าปลาใช่เป็นคนชวนมา
แล้วปลาไปใช้โทรศัพท์ของเนย
วันนั้นเนยก็ไม่ได้ว่าซุบซิบซุบซิบอะไรกับกลุ่มในแบงค์เลยคือ
ก็คุยอะไรกันปกติไม่ได้เรียกในแบงค์มาทำร้ายในเป๋าเลย
แล้วก็ขอตัวออกจากห้องไปก่อนก่อนจะถูกรุมทำร้ายอะไรกันเนี่ย
ก็เพราะว่าง่วงนอน อีกวันต้องมีงานนะครับ ตัวเองมีงาน
เอาเป็นว่าล่าสุดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
กลุ่มผู้ชายที่ทำร้ายในเป๋านะฮะ
ซึ่งชื่อจริงคือนายวุฒิชัยดาวเรืองวัยยี่สิบห้าปีเนี่ย
วันนี้ตำรวจสอนอบางเขนก็ตามตัวได้แล้วเขาก็มามอบตัวกันนะครับ
มากันทั้งหมดหกคน เป็นเยาวชนชายหนึ่งคนนะครับ
ส่วนอีกห้าคนก็มีนายวัชรพลวงรัฐอายุยี่สิบเอ็ดปี
หรือว่าในแบงค์ที่เป๋าเขาเอ่ยถึง
มีนายศิรวิทย์ นกอยู่อายุสิบเก้านายสันติราชเกรดแก้วอายุยี่สิบเอ็ด
และนายโซฟาซีบุญมณีอายุยี่สิบนะครับ
ทั้งหมดก็มามอบตัวกับตำรวจสอนอบางเขน
มีผู้ปกครองที่นำเยาวชนชายอายุสิบหกปี
อยู่ในกลุ่มมาด้วยคนหนึ่งนะครับ
ทางตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำพยาน เจ็ดแปด ปาก
สามารถระบุตัวคนร้ายได้นะครับ
หลังจากนั้นก็สืบสวนแล้วก็กดดันติดต่อไปยังผู้ปกครอง
ให้มามอบตัวนะครับทั้งหมดมีห้าคนนะฮะ
หนึ่งในห้าเนี่ยเป็นเยาวชนอายุสิบหกนะครับ
โดยตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำนะครับ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าอยู่ในเหตุการณ์จริง
ทำร้ายนายวุฒิชัยดาวเรืองหรือในเป๋าจริง
สาเหตุก็เนื่องมาจากการที่นายวุฒิชัยนั้น
ทักแชทถามไทยนางสาวแนน
ซึ่งเป็นอดีตแฟนสาวแต่ว่าตอนนี้คบหาดูใจอยู่กับ
นายวัชรพลหรือว่าในแบงค์ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหา
ขณะที่ในแบงค์บอกว่าพอรู้ว่า
เป๋ามาที่คอนโดจุดเกิดเหตุ
ก็เลยรีบพาพวกสี่คนมาที่นี่
แล้วพอเจอก็รุมทำร้ายเลยนะ
โดยจากการสอบสวนของตำรวจทำให้ทราบว่า
คนที่เป็นผู้ใช้มีดฟันศีรษะของในเป๋า
จนแบบโอ้โหต้องเย็บแล้วก็บาดเจ็บสาหัสขนาดนั้นน่ะนะ
ก็คือเยาวชนชายอายุสิบหกที่อยู่ในกลุ่ม

คนที่ใช้มีดฟันคือเยาวชนชายที่อายุ

แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เตรียมมีดมานะ

พอเห็นก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วก็ฟันเข้าไป

มีดก็อยู่ตรงนั้นแหละ อืม
เดี๋ยวฟังท่านภูมิกับสนบังเขนหน่อยนะครับ
ก็ทั้งห้าคนให้การว่าอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ

มีการทำร้ายร่างกายกันนะครับ
แล้วก็หนึ่งในห้าเนี่ยนะครับ

ให้การว่าเป็นผู้ใช้อาวุธมีดฟัน

แล้วก็มีการทะเลาะกันในเฟส
ระหว่าง ผู้เสียหายนะครับ
ที่ถูกฟันที่ศีรษะกับผู้ต้องหาคนหนึ่งนะครับ
ในเรื่อง แฟนเก่าแฟนใหม่นะครับ
ก็มีเหตุเกิดเมื่อประมาณเดือนเศษแล้วนะครับ

เพราะว่าเขาก็ขึ้นขึ้นลงลง
ห้องนี้ กลุ่มของ ผู้ต้องหาเนี่ย
ก็ใช้เป็นที่มารวมตัวกันนะครับ
ก็จากคำให้การของผู้ต้องหานะครับ
เขาก็ให้การว่าอาวุธมีดเนี่ย
ก็เขาเห็นวางอยู่หลังตู้เย็น

เขาก็เลยใช้วุธมีดเข้าไปฟันครับ
อืมพอรุมเขาจนสาหัสแล้วก็แยกย้ายกันหนีไป

ทีนี้ปลากับเนย

การสอบสวนอย่างละเอียดแล้วก็พบว่า
เนยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องจริง
เพราะว่าปลาในฐานะที่เป็นพยานที่เนยเขาอ้างถึงเนี่ย
ก็ยืนยันว่าเป็นคนชวนในเป๋า

แล้วหลังจากที่ในเป๋าถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
เนยนี่แหละเป็นคนขับรถพาในเป๋าไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็มีหลักฐานเป็นคลิปเสียง
เป็นหลักฐานที่เนยนำมามอบให้กับตำรวจนะครับ
ตำรวจก็เลย เห็นว่าชัดเจนว่าไม่ได้เป็นนางนกต่อ
ชักชวนมาเพื่อจะให้ถูกทำร้ายนะครับ
คดีนี้ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหากับทั้งห้าคนที่ไปทำร้ายในเป๋านะครับ
ก็คือข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้รับอันตรายสาหัส
อ่า แม่